ปัญหามาเฟียต่างชาติบนเกาะพังงานนั้นก็ถูกจับตามองนะครับ
หลังจากเกิดคดียิงถล่มสถานบริการแห่งหนึ่งที่มีชาวรัสเซียเข้าไปประกอบกิจการ โดยเช่าต่อจากคนไทย
จุดเปลี่ยนที่ทำให้ชาวต่างชาติบางส่วนตัดสินใจเข้ามาเป็นนักธุรกิจ
แล้วก็สร้างอิทธิพลขึ้นในพื้นที่เกาะพงัน
ก็เพราะว่ามองเห็นเม็ดเงินที่จะได้รับจากธุรกิจการท่องเที่ยวปีละหลายพันล้านบาท
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณดารินหอวัฒนกุลครับ
เช้ามืดของวันที่ สิบสอง มกราคม
คนร้ายใช้ปืนสงคราม ยิงถล่มใส่รีสอร์ทพาริต้าลอด ริมหาดริ้นเกาะพะงัน
ขณะที่มีนักท่องเที่ยวนอนพักอยู่ แต่โชคดีไม่มีผู้บาดเจ็บ
ตำรวจใช้เวลาเพียงสองวันก่อนจะออกหมายจับผู้ต้องหาสี่คน

หนึ่งในนั้นคือนายชนินเพชรศรีนายกเทศมนตรีตำบลท่าขนอนอำเภอคีรีรัตน์นิคมเป็นผู้จ้างวาน
โดยมีชนวนเหตุของการยิงจากความไม่พอใจที่นายมิเลนเทียเซอร์เก้นักธุรกิจชาวรัสเซีย
ที่เช่าสถานบริการของนายชนินและต้องการขอเปิดจัดปาร์ตี้ย่อยบนหาดริ้น
ซึ่งเป็นสถานที่จัดฟูลมูลแต่ถูกกลุ่มผู้ประกอบการหาดริ้นคัดค้าน การจับกุมผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงถล่มรีสอร์ทบนเกาะริ้นนะคะซึ่งต่อมาได้นำไปสู่การจับกุมชาวต่างชาติที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะก่อนจะมีการขยายผลพบว่ามีคนไทยที่
แม้จะไม่พบหลักฐานว่านายเซอร์เก้เกี่ยวยงกับคดียิงที่เกิดขึ้น
แต่จากการตรวจสอบพบว่าสถานบริการของนายเซอร์เก้
เปิดโดยไม่ได้รับอนุญาตและยังเข้ามาทำงานผิดประเภท
ตำรวจจึงแจ้งข้อหาก่อนผลักดันออกนอกประเทศ
คดีที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยว
และทำให้เกาะพงันถูกจับตามองเรื่องของปัญหามาเฟียต่างชาติ
ที่เข้ามาสร้างอิทธิพลในพื้นที่
หลังเข้าสู่ยุคทองของพงันนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบางส่วน
เห็นช่องทางของการหาผลประโยชน์จึงเริ่มเข้ามาทำธุรกิจ
โดยอาศัยความเข้าใจด้านการตลาดและเข้าถึงความต้องการของนักท่องเที่ยวต่างชาติได้มากกว่า
ทำให้ธุรกิจของชาวต่างชาติเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว
ส่วนทางกับของผู้ประกอบการคนไทย
ในระยะต้นๆเราก็ไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของ เอ่อ ความขัดแย้ง
หรือในเรื่องของ ปัญหาของผู้ประกอบการที่เป็นต่างชาตินะคะ
แต่พอเมื่อเราเปิดเกาะพะงันด้วยลักษณะของการที่ว่าเรามี full moon party แล้วเนี่ย
มันก็เป็นสิ่งยั่วยุให้ผู้ประกอบการอื่นอยากจะจัดปาร์ตี้
อยากจะจัดเป็นบาร์หรืออะไรพวกนี้เพราะว่ามองเห็นช่องทางที่จะมีรายได้เข้ามา
จากข้อมูลการสืบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่า
การเข้ามาทำธุรกิจของชาวต่างชาติบางราย มีการเปิดทางธุรกิจ
ด้วยการพึ่งพาคนไทยที่มีอิทธิพลในพื้นที่
ให้ช่วยดูแลและประสานในเรื่องของการติดต่อทางธุรกิจต่าง
ร่วมเป็นหุ้นส่วนทำให้ชาวต่างชาติ
เริ่มกว้างขวางในพื้นที่เกาะพงัน
ส่วนมากเขาก็จะเข้ามาเป็นนักท่องเที่ยว
คือใช้ Tourist Visa
แล้วพอเข้ามาแล้วเขาก็จะหาช่องทาง
ก็มีคนที่จะคอยชี้แนะว่าทำอย่างนี้นะ

แล้วคุณก็จะได้ทำมาหากินได้อย่างถูกต้อง
หรือไม่งั้นเขาก็จะมีโนมินีที่ว่ามีคนที่อยู่เบื้องหลัง
แล้วก็ทำทุกอย่างให้เขาให้ถูกต้อง
แล้วเขาก็จะเป็นคนออกนอกหน้าที่จะทำสิ่งเหล่านี้
ชาวต่างชาติโดยเฉพาะกลุ่มชาวรัสเซีย

แย่งอาชีพคนไทยในพื้นที่เกาะพงัน

ที่ต้องสูญเสียไปในแต่ละปีไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบ
จากรายได้ของการท่องเที่ยวบนเกาะพงัน

โดยเฉพาะธุรกิจโรงแรมที่พัก

ที่เริ่มส่งผลกระทบกับคนในพื้นที่
จนเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน
ดารินหอวัฒนกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน